เมื่อคืนนี้ลุงพลนะคะนายชัยพลวิพาล
เขยของน้องชมพู่ที่เป็นผู้ต้องหาตามไหมจับสามข้อหาเนี่ยนะคะ
ตำรวจนำตัวไปที่สพกกตูม

แล้วก็มีการควบคุมตัวเอาไว้ในห้องคุมขังที่โรงพัก

บรรยากาศเนี่ยค่ะก็มีแฟนคลับ
มียูทูปเบอร์ไปคอยให้กำลังใจ
และแน่นอนป้าแตนภรรยาก็ไปเยี่ยมนะคะ
ภาพรวมก็คือลุงพลก็ยังหน้าตาสดใสอยู่

ที่สพกกตูมช่วงเช้าเนี่ยค่ะ
ตำรวจก็นำตัวลุงพลออกมาจากห้องคุมขังนะคะ

ก็เป็นเสื้อที่ป้าแตนเอาไปให้ตั้งแต่เมื่อวาน
ตำรวจก็ทำตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะให้พิมพ์ลายนิ้วมือทำประวัติ
ก็เป็นการปฏิบัติตามขั้นตอนบันทึกการจับกลุ่มเพื่อนำไปประกอบสำนวนคดี
เมื่อคืนที่ผ่านมาที่ลุงพลอยู่ในห้องควบคุมตัวของผู้ต้องหาที่โรงพักเนี่ยค่ะก็ไม่มีความวุ่นวายอะไร
แต่ก็ตอนเช้าก็เห็นยูทูบเบอร์มาคอยเกาะติดรายงานความเคลื่อนไหวของลุงพลที่สภ.กกตูมอยู่นะคะ
พันตำรวจโทสุริยานพกรีกำแหงสารวัตรใหญ่สภ.กกตูมบอกว่า
เมื่อคืนนี้ลุงพลอยู่ในห้องขังคนเดียวอาการปกติดี
ไม่มีสีหน้าท่าทางเคร่งเครียดอะไรก็นอนหลับค่ะนอนหลับปกติ
พอเช้าเนี่ยก็เริ่มให้เยี่ยมได้เยี่ยมตั้งแต่แปดโมงเช้านะคะ
คนที่มาเยี่ยมนำอาหารหรือสิ่งของมาให้ก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ทุกครั้ง
ไม่อนุญาตให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องขึ้นไป ป้องกันเหตุวุ่นวายนะคะ ครับ
ตอนเช้าเนี่ยยังไม่มีครอบครัวหรือคนใกล้ชิดมาเยี่ยมแต่มีแฟนคลับไป
แฟนคลับไปถึงก่อนใครเลยนางสาวระดาวันทัพเจริญ
ไปคนแรกเลยนะคะครับก็เอาข้าวผัดใส่ไข่ดาวไปเยี่ยม

บอกว่าลุงพลพูดว่าอะไรจะเกิดก็ต้องเกิด

ก็เลยบอกว่าทำใจให้สบายอย่าไปคิดอะไรมากมาย
สารวัตรบอกว่ารอยื่นประกันอยู่บ่หรือยังไง

นี่ค่ะแฟนคลับคนแรกที่ไปเยี่ยม
บอกว่าลุงพลก็ยังหน้าตาสดใสนะคะ

ก็มาเยี่ยมนะคะ มากับแฟนคลับนะคะ
ก็มีข้าวกะเพราทะเลไข่ดาวของโปรดลุงพลมาให้มียาสีฟันแปลงสีฟัน
แตนก็ไปที่ชั้นสองของโรงพักไปเยี่ยมลุงพลนะคะตำรวจก็ตรวจทุกอย่างตามขั้นตอน
แตนก็คุยกับนักข่าวหลังจากเยี่ยมลุงพลเสร็จนะคะ
แตนบอกว่าขอบคุณที่ให้กำลังใจ
รวมถึงผู้ใหญ่ใจดีและแฟนคลับที่ยังคอยให้ความช่วยเหลือ

ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นโฉนดที่ดิน
เตรียมจะยื่นประกันตัวลุงพลในวันพรุ่งนี้นะคะ
ส่วนแนวทางการสู้คดีทนายความจะดำเนินการให้ทั้งหมด
ก็ยืนยันความบริสุทธิ์มาตั้งแต่ต้น
ตอนนี้ก็ยังมั่นใจค่ะว่าลุงพลไม่เกี่ยวกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่

หลักทรัพย์ก็เตรียมไว้แล้วเตรียมพร้อมเอาไว้แล้ว

ถามเรื่องที่พ่อถูกจับอะค่ะ
แล้วก็มาให้กำลังใจตบไหล่กัน
แตนบอกว่าแค่นี้ก็รู้สึกมีกำลังใจเพิ่มขึ้นนะคะ

ก็คือเหมือนนั่นแหละเหมือนป้าบอกแหละ เราไม่มีไม่ไม่ไม่ทำความผิดอะไร เราก็แค่ตั้งหลักสู้ขอบคุณทุกคน มันเป็นความรู้
รู้สึกที่ มัน รู้สึก พูดพูดพูดยากมากแล้ว
ก็แต่ว่ามันขอบคุณอะไม่รู้จะพูดว่ายังไงสำหรับทุกอย่างเลย
ใจของลูกสองคนเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ อ๋อน้ำมนต์ก็บอกว่า

ก็บอกว่าแม่พ่อโดนจับเหรอ

โอมก็แค่โอมนั้นไม่ทำอะไรโอมก็แค่มาตบไหล่
มันเป็นอะไรที่ว่าสุดยอดมากๆแล้วก็ว่าลูกชายป้าเข้มแข็ง
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่บอกว่า
วันนี้เนี่ยนะคะพนักงานสอบสวนก็จะต้องสอบสวนสอบปากคำให้ครบทุกประเด็นก่อนในเบื้องต้นน่ะนะคะ
แล้วก็จากการที่พนักงานสอบสวนได้คุยกับลุงพลเนี่ยค่ะ
เจ้าตัวก็ไม่ได้เครียดไม่ได้ร้องขออะไรเป็นพิเศษ
ส่วนประเด็นที่ว่าตำรวจจะคัดค้านการประกันตัวหรือไม่
คือตำรวจก็น่าจะคัดค้านการประกันตัวอยู่แล้วนะคะมันก็เป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่
ซึ่งตำรวจก็จะนำตัวลุงพลไปฝักขังที่ศาลจังหวัดมุกดาหารช่วงเช้าวันพรุ่งนี้
เพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดราชการนะคะก็ต้องรอวันพรุ่งนี้นะคะ